เพราะว่าเวลาที่เป็นข่าวเป็นคราวมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เราจะเห็นเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกัน
อีกเหตุหนึ่งก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
พาดหัวแค้นหมากัดลูกนั่นเองค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริเวณร้านขายข้าวมันไก่
ซอยรามคำแหง หกสิบทับสอง นั่นเองนะคะ

แล้วก็เห็นในขณะที่พ่อค้าขายข้าวมันไก่เนี่ย
ท่อนเหล็กตีแล้วก็ใช้มีดแทงสุนัข
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ

สารภาพค่ะว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
สุนัขหรือว่าเจ้าขาวมากัดลูกชายวัยเจ็ดขวบ
ซึ่งทางด้านพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่ในเหตุการณ์

เพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายเช่นกันนะคะ
เรื่องราวนี้นายนัชวินอ่อนละมัย
พนักงานรักษาความปลอดภัยของอำนวยพัฒนาอพาร์ตเมนต์
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังค่ะ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเห็นว่านายอานนท์เมฆสัน
พ่อค้าขายข้าวมันไก่ผู้ก่อเหตุถือท่อนเหล็ก
แล้วก็เดินตรงเข้ามาตีเจ้าขาวสุนัขจรจัดที่มาอาศัยอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์
แต่ นายนัชวินเห็นไม่กล้าเข้าไปห้ามค่ะ
เนื่องจากกังวลว่าตัวเองจะถูกลุกหลงจะได้รับอันตราย
เนื่องจากนายอานนท์กำลังมีอารมณ์โมโห
โดยหลังจากที่ลงมือตีเจ้าขาวด้วยท่อนเหล็ก

นายอานนท์เดินกลับไปหยิบมีดมาแทงซ้ำหลายครั้ง
เจ้าขาวตายแล้วก็นำไปทิ้งด้วยตนเองค่ะ
เขาเดินเข้ามาหาผมแล้วเขาเช็ดกระบอง

กระบองน่าจะเป็นเหล็กแป๊บอะไร

เดินมาถึงตรงนี้ผมก็ลุกจากเก้าอี้
เพราะว่าไอ้ขาวมันก็ลุกลีลุกลนจนมันกลายไปอยู่ตรงนู้นแล้ว

มันรู้เลยว่าผมช่วยอะไรมันไม่ได้
แล้วมันก็ถอนหายใจใส่ผมแล้วพี่จะรู้สึกยังไงกับมัน
คือว่าไม่อยากจะเข้าใกล้เขาเลยอะพี่
มันทำให้ความรู้สึกแบบว่าถ้าเราไปนอน
เราอาจจะฝันภาวะถึงเขาว่า
ทำไมเขาถึงทำกับหมามันอย่างนั้น

แล้วก็รับสารภาพค่ะว่าที่ทำไปเป็นเพราะความโมโห

ถึงเกิดบันดาลโทษะฆ่าสุนัขจนตาย
แล้วก็ขอความเห็นใจจากสังคมที่ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
อย่างแรกผมขอโทษว่าผมทำรุนแรงไปนะผม
แต่ว่าถามว่าทุกคนถ้ามีลูก

กลับบอกว่าเป็นหมาจรจัดไม่มีคนรับผิดชอบ
ในกรณีนี้ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายคนก็คิดว่าน่าจะเคยพบกับเหตุการณ์แบบนี้มาอยู่แล้ว
โดยที่หา หาคนรับผิดชอบไม่ได้เวลาเกิดเรื่อง นะครับ
ด้านพันตำรวจเอกสรายุทธจุนวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก
ก็ระบุว่าตำรวจได้แจ้ง สาม ข้อกล่าวหานะคะ
ก็คือทารุณต่อสัตว์หรือฆ่าสัตว์โดยได้รับทุกขเวทนาอันไม่จำเป็น
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์
พกอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากหลังเกิดเหตุค่ะ
มีหนึ่งในผู้ดูแลรับเป็นเจ้าของสุนัขเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน ห้าหมื่น บาท
โดยในวันนี้นะคะทางตำรวจก็จะนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือค่ะ